ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบีกันหน่อยนะ
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นน้องผู้ชาย
อายุสักประมาณ๑๐ปลายค่ะ
รวมตัวกันขี่รถมอเตอร์ไซค์สักประมาณห้าสิบคน
แต่คันหนึ่งมีน้องอายุสิบสองกับสิบสี่ปี
จังหวะที่น้องกำลังจะเลี้ยวกลับรถ
ปรากฏว่ามีรถกระบะวิ่งมาทางตรงพุ่งชนค่ะ
พอชนเสร็จปุ๊บร่างของน้องเนี่ยกระเด็นไปฟาดกับเสาไฟฟ้าที่สุดแล้ว
ทั้งสิบสองและสิบสี่ปีเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพทรายขาว
ไปพร้อมกับกู้ชีพแล้วก็แพทย์ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ซึ่งอยู่บนถนนเพชรเกษมทรายขาวคลองท่อมบ้านคลองแร็ดหมู่เจ็ด

จุดเกิดเหตุเป็นบริเวณเกาะกลางถนนช่วงกลับรถ
ไปพบผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่เลยค่ะ

ทั้งสองคนเนี่ยพื้นเพเป็นชาวตะบนคลองพลนั่นแหละค่ะ
ห่างกันไปสักประมาณห้าเมตรไปพบรถจักรยานยนต์
อยู่ในขู่ข้างถนนสภาพเนี่ยโอ้โหไม่เหลือค่ะ

ในที่เกิดเหตุพบร่องรอยเฉียวชนที่เสาไฟฟ้ากลางถนน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลคลองท่อม
ทีนี้ไปสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณห้าสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากตลาดทรายขาว
มาที่จุดเกิดเหตุกำลังจะเลี้ยวกลับรถ
จากนั้นรถกระบะไม่ทราบสีไม่ทราบยี่ห้อ
วิ่งตามหลังมาชนเข้าอย่างจังนะคะ
ในที่สุดรถจักรยานยนต์ที่ทั้งคู่ซ้อนกันมา
ก็คือน้องอายุสิบสี่กับสิบสองเนี่ยนะคะ
ร่างเนี่ยปลิวกระเด็นไปกระแทกเสาไฟฟ้า

ส่วนรถกระบะคันที่ไปประสบเหตุขับหลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัว

แล้วเดี๋ยวจะมอบศพให้ญาตินำกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ